เหล็กง่ามเหล็กขอเหล็กงอเหล็กทีทั้งหลายแหล่
มาหมดค่ะปืนช็อตไฟฟ้าแล้วก็โล่
เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่จะมาใช้สยบคลั่ง
คลั่งคนนี้เนี่ยเขาถือมีดพระ
มีดพระสักเมตรนึงเนี่ยไปทั่วหมู่บ้านเลย

แต่ผมเห็นอุปกรณ์ตำรวจนายนี้ แปลกดีนะมันมีงอสองข้างอะ เออ เออ

คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูกันจังหวะนี้
ที่ตำรวจเนี่ยถืออุปกรณ์เพื่อที่จะสยบชายคลั่งคนนี้ค่ะ ครับ
นี่จังหวะนี้ค่ะ
คุณสืบสกุลดิฉันว่านะดิฉันเดานะ
ที่ปกติมันเป็นแค่โค้งเป็นยูเลยใช่ไหม

ดิฉันว่านะอุปกรณ์นี้มันไม่ป้องกัน
ไม่ให้ไอ้ตรงที่มันเป็นตัวอยู่แทงเข้าไปที่คน
มันก็เลยต้องมีโค้งมาอีกแบบ
ส่วนเหล็กขอก็จะเป็นแบบอันนั้น

เมื่อกี้ผมเรียกว่าเหล็กเขาควายเลยไหม เออ เออเออ

นี่แหละวินาทีที่ตำรวจสพเมืองเลย

ยิงไปที่นายไกรทองแสงชัยหวันอายุสี่สิบเอ็ดปี
พอเขาล้มแล้วปั๊บเนี่ยตำรวจนายที่เหลือ
ก็เอาอาวุธเอาอุปกรณ์ก็คือเหล็กง่าม
เข้าไปควบคุมตัวไประงับเหตุต่างเนี่ยนะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่หมู่บ้านกอไร่ใหญ่

นายไกรทองน่ะมีอาการคุ้มคลั่ง
เหมือนกับเขาเมายาถือมีดพระยาวสักเมตรหนึ่ง
เดินแกว่งไปอยู่ตามถนนของหมู่บ้าน

ก็บอกว่าเดี๋ยวจะโดนเลยคือเดี๋ยวจะทำร้ายชาวบ้าน

ทีนี้พอตำรวจมาถึงพยายามที่จะเจรจาแล้วนะ
ให้ไอทองใจเย็นก่อนให้สงบสติอารมณ์ก่อน
แต่แหมเขาไม่ฟังเลยค่ะวิ่งจนเหนื่อย
มานั่งพักอยู่กลางสนามย่าหน้าบ้านแบบนี้

เขายังถือมีดพระยังขู่ตำรวจอยู่เลยว่าห้ามเข้ามานะ
สุดท้ายต้องเอาปืนไฟฟ้ายิงสยบคลั่ง
แล้วก็เข้าไปจับกลุ่มตัวนำตัวไปสอบปากคำ
ดำเนินคดีที่สภ.เมืองเลยต่อไปนะคะ